ทีนี้ค่ะมีคดีใหญ่หลายเรื่องนะคะ
ที่เราต้องตามความคืบหน้ากันมาดูเรื่องนี้ค่ะ
เหตุการณ์ที่พัทธลุงเมื่อกลางดึกยี่สิบเก้ากรกฎาคมที่ผ่านมา

ที่มีเหตุการณ์คนร้ายเนี่ยค่ะยิงอย่างอุกอาจ
ใช้อาวุธปืนสงครามใช้คำว่ากระหน่ำยิงเลยก็ได้นะคะ
จนทำให้มีผู้เสียชีวิตสามศพเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ริมถนน
คนที่ก่อเหตุเข้ามอบตัวกับตำรวจแล้วนะคะ
เข้ามอบตัวแต่บอกว่าขอปฏิเสธ
ขอปฏิเสธในชั้นพนักงานสอบสวนขอไปให้การในชั้นศาลอย่างเดียว
นี่ค่ะสามคนนี้ไปมอบตัวกับพลตำรวจรีกฤษฎาแก้วจันดี
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดพัทธลุงนะคะ
แล้วสามคนนี้เนี่ยค่ะโอ้โหใช้ปืนกระหน่ำยิงสี่สิบกว่านัดอะ
จนเขาเสียชีวิตสามศพแล้วยิงแบบริมถนน
มีรถวิ่งผ่านไปมาแบบไม่เกรงกลัวกฎหมายนะคะ
คนนี้ก็คือนายวีรยุทธ์หอยทรัพย์หรือในเด่นอายุสามสิบแปดปี
นายภูวะเนธหนูมากหรือชายอายุสี่สิบสี่ปี
นายสอนชัยทัพครุฑหรือโหนดอายุสี่สิบปี
ทั้งสามคนเป็นชาวจังหวัดพัทธลุงนะคะ
คือสารได้อนุมัติหมายจับ
ข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่น
ร่วมกันมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
ร่วมกันพาอาวุธปืนติดตัวไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
ร่วมกันซ่อนเร้นย้ายหรือทำลายศพเพื่อปิดบังเหตุแห่งการตาย
อันนี้คือข้อหานะคะสี่ข้อหานัก
ผู้ต้องหาเอาปืนที่ใช้ในการก่อเหตุมามอบให้ด้วยค่ะ
ใช้ก่อเหตุทั้งหมดเนี่ยนะคะคุณผู้ชมสามกระบอก
หน้าตาเป็นแบบนี้ตามที่เราเห็นในคลิปจากกล้องวงจรปิดค่ะ
ในช่วงจังหวะที่เกิดเหตุนะคะเป็นปืนกึ่งอัตโนมัติ
ยิงได้ทีละนัดแมกกาซีนบรรจุกระสุนได้ยี่สิบนัด
ถามว่าประชาชนทั่วไปสามารถใช้งานได้ไหม
เพราะมันดูเป็นลักษณะของปืนสงครามค่ะเราถามเจ้าหน้าที่มา
เจ้าหน้าที่บอกว่าประชาชนทั่วไปสามารถใช้งานได้
ถ้ามีใบอนุญาตอย่างถูกต้องตามกฎหมายแต่หน้าตาปืนเป็นลักษณะแบบนี้
พลตำรวจโทรณสินผู้สาระผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเก้าบอกแบบนี้นะคะ
ผู้ต้องหาสามคนนี้มอบตัวด้วยตัวเองเมื่อช่วงแปดโมงเช้า
จากการสอบปากคำเนี่ยค่ะผู้ต้องหาปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
บอกว่าไม่ขอให้การอะไรเลยในชั้นพนักงานสอบสวน
ขอไปให้การในชั้นศาลอย่างเดียวนี่ค่ะเขาบอกแบบนี้
หลักฐานทั้งหมดตำรวจรวบรวมไว้ค่อนข้างเยอะแล้วนะคะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดผลตรวจดีเอ็นเอ
ปลอกกระสุนที่เจอในที่เกิดเหตุห้าสิบสี่ปลอก
จากการตรวจปลอกกระสุนปืนในที่เกิดเหตุ
ปืนที่ใช้ก่อเหตุมีสามกระบอกค่ะ
ตอนนี้ผู้ต้องหาที่มามอบตัวนำมาให้กับตำรวจกระบอกเดียว
ยังเหลืออีกสองกระบอกตอนนี้อยู่ระหว่างติดตามปืนอีกสองกระบอกนะคะ
คำให้การของผู้ต้องหาเนี่ยค่ะตำรวจบอกว่าเป็นการพูดฝ่ายเดียว
ปมขัดแย้งว่ามีเรื่องทะเลาะกันกับผู้เสียชีวิต
ก่อนหน้าที่จะมาเกิดเหตุการณ์นี้
ตำรวจบอกว่าก็ต้องพิสูจน์ทราบกันอีกครั้ง
ดังนั้นคนสำคัญที่จะเป็นพยาน
ก็คือนายชนละทิศแซ่หลีหรือในแม็กซ์วัยสามสิบปีที่หลบหนีไป
จังหวะนี้ค่ะคุณผู้ชมลองดูภาพอีกครั้งหนึ่งนะคะ
นายชลทิศนั่งที่ข้างคนขับด้านหน้าเขาเปิดประตูออกมา นี่แล้ว วิ่ง ไปเนี่ยรอดอยู่คนเดียวรอดอยู่คนเดียวเลยดังนั้นคนนี้สำคัญนะคะแต่ปัญหา เนี่ย วิ่งเลย
ยังไม่เจอตัวนะคะยังไม่เจอนายชนละทิศยังไม่รู้อยู่ไหนยังไม่รู้ชะตากรรม
ตำรวจเลยบอกว่า ติดต่อตำรวจเถอะเข้าพบตำรวจเถอะ
จะกันไว้เป็นพยานแล้วจะอยู่ในความคุ้มครองของตำรวจ
ถ้ายังไม่มาพบตำรวจเนี่ยไม่รู้จะปลอดภัยหรือเปล่าด้วยซ้ำ

ส่วนกลุ่มผู้ก่อเหตุก็ต้องขยายผลว่ามีใครอยู่เบื้องหลังอีกหรือเปล่า

เหตุขัดแย้งเนี่ยคือเป็นความขัดแย้งส่วนตัวเพราะว่าทั้งสองกลุ่ม
กลุ่มคนเกาะเหตุแล้วก็กลุ่มคนตายเนี่ยเหมือนจะเคยมีเรื่องทะเลาะกันในประเด็นของธุรกิจ
หรือว่าการอะไรที่มันผิดกฎหมายไปก่อนนี่อ้างอิงดูจากเหตุการณ์ที่ได้สอบสวนมาเบื้องต้นนะคะ
เรื่องราวในคืนเกิดเหตุมันเป็นยังไงสองกลุ่มนี้ไปเจอกันได้ยังไงแล้ว
ทำไมเกิดเหตุอุกอาจแบบนั้นเล่าให้ฟังค่ะวันเกิดเหตุนะคะ
ทั้งสองคนก็คือนายรัตนพงศ์จันปนหรือนายพงศ์ผู้ตาย
กับนายวีรยุทธ์นายเด่นคนก่อเหตุไปเจอกันที่ร้านเหล้าที่ถนนเพชรกะเสม
ตำบลปรางหมู่ในอำเภอเมืองพัทธลุงค่ะนายพงศ์เนี่ยมากันครบแก๊งเลย
ก็คือมีนายอัฐกรนุ่นปานหรือว่าในบอลวัยยี่สิบสี่ปี
นายพาสกรดำสนิทหรือนายสันวัยยี่สิบเอ็ดปี
สองคนนี้เสียชีวิตด้วยเหมือนกันนะคะและอีกคนก็คือคนที่หนีไปได้
คือนายชนละทิศแซ่หลีหรือว่านายแม็กซ์ ส่วนนายเด่นหรือว่านายวิรยุทธ์เนี่ย
มาคนเดียวมากับเพื่อนอีกกลุ่มหนึ่งแล้วบังเอิญโต๊ะดันอยู่ติดกัน
ก็เลยมีปากเสียงทะเลาะกันท้าทายกันเกิดขึ้น
ดูจากภาพในกล้องวงจรปิดที่เห็นคือเนี่ยค่ะนายรัตนพงศ์เดินเข้ามากอดคอ
นายวีรยุทธ์แล้วก็เอาปืนพกสั้นเจาะเข้าไปที่เอว
มขู่บอกว่าอย่ามาเกี่ยวข้องอย่ามาทับเส้นกันอีก
ต่างคนต่างอยู่ไป จากนั้นนายเด่นหรือว่านายเอ่อ
วีรยุทธ์เนี่ยก็เอาตัวรอดออกมาได้แต่ออกมาด้วยความโกรธ
ก็โทรไปหาเพื่อนเลยค่ะโทรหาพักพวก
หานายสอนชัยแล้วก็นายภูวะเนธนายสอนชัยกับนายภูวเนธ
เพื่อนโทรมาบอกเฮ้ยมีปัญหามาช่วยกันเคลียร์หน่อย
ออกมาเลยนะคะ ออกมาเลยออกมาเจอนายออกมาเจอนายวีรยุทธ์
แล้วก็ให้นายวิรยุทธ์เนี่ยโทรเรียกนายรัตนพงศ์มาเคลียร์ปัญหาให้จบ
นายรัตนพงศ์ก็ยังมากับเพื่อนนั่งมาด้วยกันสี่คนในรถ
พอขับมาถึงปุ๊บก็อย่างที่เราเห็นในภาพกล้องวงจรปิด
ไม่มีการพูดจาอะไรทั้งนั้นควักปืนแล้วกระหน่ำยิงเลยค่ะ

อย่ามายุ่งกับงานการที่ทำนะครับกับสิ่งที่ทำอยู่ในพื้นที่นะครับ
แล้วก็จนคืนเกิดเหตุนะครับไปเจอกันโดยบังเอิญ เดี๋ยวให้ดูเหตุการณ์ต่อเนื่องเลยนะคะ
ก็คือต่อเนื่องจากภาพกล้องวงจรปิดในผับก็คือก่อนที่เกิดเหตุ
เขานัดมาเคลียร์กันที่ริมถนนหน้าธนาคารทกศนะคะ
จากเหตุการณ์ในผับเนี่ยนะคะนายพงศ์กับพวกเขาก็ออกจากร้านเหล้า
หรือว่าผับแห่งนี้นะคะไปตามที่นัดหมายก็คือหน้าทกศ.
สาขาท่ามิรำก็อยู่ใกล้ใกล้กับร้านข้าวต้มตามที่โทรนัดกันนะคะ
ว่าจะไปเคลียร์กันก็คือต่อเนื่องจากเมื่อสักครู่นี้
ทีนี้ค่ะในรถเขาก็ไปด้วยกันแบบนี้นะคะนายรัตนพงศ์หรือในพงศ์เป็นคนขับ
นายชนละทิศหรือในแม็กซ์นั่งข้างคนขับนายอัฐกรหรือในบอลนั่งด้านหลังคนขับ
นายพาสกรหรือในสันนั่งเบาะหลังข้างกันตามแผนผังแบบนี้ค่ะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดยี่สิบเก้ากรกฎาคมช่วงตีสองสิบสองนาทีเห็นเหตุการณ์เลยนะคะ
นายรัตนพงศ์หรือในพงศ์จอดรถอันนี้เป็นภาพสองมุมนะคะเหตุการณ์เดียวกัน
แต่ให้เห็นสองมุมจอดรถแล้วลงไปตอนลงไปยังถือโทรศัพท์อยู่เลยนะคะก็คุยกับปลายสาย
แล้วก็เห็นว่าในชนละทิศหรือในแม็กซ์นั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ที่นั่งข้างคนขับ
นายอัฐกรหรือในบอลและนายพาสกรหรือในสันอยู่เบาะหลัง
ก็เหมือนกับไม่ได้ระวังตัวอะไรก็นั่งกันอยู่ในเบาะหลังในรถ
ไปสองนาทีนายวีรยุทธ์หรือในเด่น ขับกระบะมาจอด ห่างไปสักร้อยเมตรนะคะ
ค่อยดูภาพไปเรื่อยๆหลังจากนั้นลงจากรถแล้วเดินมาหานายรัตนพงศ์หรือในพงศ์
มาถึงปุ๊บ ปืนเก้ามมที่พกอยู่ที่เอวเนี่ยนะชักปืนออกมายิงใส่ในรัตนพงศ์หลายนัด
ตามภาพนี้เลยนะคะนี่นะคะลูกศรสีเหลืองกับลูกศรสีแดงลูกศรสีเหลืองก็คือทางฝั่งนายรัตนพงศ์นะคะ
สีแดงคือฝั่งในเด่น ยิงล้มไปเลยอะค่ะ จากนั้นนายภูวเนศและนายสอนชัยที่ยืนรออยู่เข้ามาสมทบอีก ค่ะ
แล้วปืนรัวเลยอะ หมอบเลยทีนี้หมอบกันในรถแต่มันมีจังหวะนี้นะคะ
นายชนละทิศหรือในแม็กซ์เนี่ยอาศัยจังหวะคนร้ายเผลอ เปิดประตู แล้ววิ่งออกมาจากรถได้
นี่เปิดแล้ววิ่งออกมาแล้วนี่ค่ะภาพสองมุมเลยนะคะภาพเดียวกันแต่คนละมุม
พอคนร้ายรู้ว่าอ้าวยังมีคนอยู่ในรถ คนร้ายเดินย้อนกลับมาทีเนี้ย
สองคนที่นั่งหลังอะโดนเลยค่ะโดนกระหน่ำยิงเลยใช้ปืนแบบกระหน่ำยิงเลยนะคะ
เข้าไปในรถ หลังจากนั้นเนี่ยคือเหมือนกับดูอีกรอบอะว่าตายแล้วหรือยัง อืม
ตายแล้วหรือยังยิงซ้ำอะนะคะซ้ำสองรอบนะ ยิงซ้ำสองรอบเลยอะ ค่ะ
พอยิงเขาเสร็จ ตัวคนก่อเหตุก็ ขับรถของผู้เสียชีวิตไปจอดทิ้งไว้อีกจุดหนึ่ง ค่ะ
ที่ริมถนนสายเอเชียแถวแถวหัวสะพานคลองลำเบ็ดตำบลท่าแคอำเภอเมืองพัทลุง
ห่างจากจุดเกิดเหตุตรงนี้ เก้าจุดห้า กิโลเมตรนะคะแล้วคนร้ายที่ก่อเหตุก็หลบหนีไป
นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงโอ้โห ริมถนนแล้วตามภาพในกล้องวงจรปิดนะคุณผู้ชม
รถยังวิ่งอยู่เลยนะคะถึงแม้จะตีสองกว่าแล้วอะยังมีรถผ่านไปผ่านมาอยู่เลย
ไปดูใกล้ใกล้มีคนตายอยู่ในรถก็นำมาซึ่งการเนี่ยเชื่อมโยง
ถูกยิงด้วยปืนเก้ามอมอกระสุนเข้าที่ลำตัวสิบนัดเลยค่ะ
ต้นขาข้างขวาสามนัดที่หน้าสองนัดแขนซ้ายหนึ่งนัด
แขนขวาสองนัดที่ไหล่ขวาก็มีร่องรอยเหมือนกับโดนยิงซ้ำอีกสองนัด
ค่ะนายอัฐกรหรือในบอลและนายพาสกรหรือในสันที่อยู่เบาะหลังเนี่ยนะคะ
สภาพศพก็คือรถเนี่ยถูกจอดทิ้งไว้อย่างที่บอกคุณผู้ชม
มีพลเมืองดีเขาไปเจอรถคันนี้เขาบอกเอ๊ะจอดแปลก
ไม่รู้รถเสียแล้วคนนอนหลับอยู่หรือเปล่าเลยเข้าไปดูใกล้ใกล้
มีศพอยู่ที่เบาะหลังสองศพเลยแจ้งตำรวจ
ตำรวจก็เลยมาตรวจสอบสภาพศพคือถูกยิงด้วยปืน
ไม่ทราบจำนวนแต่ตัวพลุนเลยค่ะรถก็พลุนเลยค่ะ
ที่รถเนี่ยมีร่องรอยกระสุนปืนสิบกว่านัดนะคะ
แต่หนึ่งในสองของผู้เสียชีวิตเขาสะพายกระเป๋าสีแดง
ในกระเป๋ามียาบ้ากับยาไอซ์ด้วยค่ะแล้วก็มีกระสุนปืนลูกซองหนึ่งนัด
ที่พื้นรถด้านหลังแล้วก็เจออาวุธปืนลูกซองพกสั้นหนึ่งกระบอกด้วยนะคะ
พลุนไปหมดเลย ร่องรอยคือพลุนเลยค่ะ
ทีนี้หลังจากที่คนร้ายมามอบตัวแล้วเนี่ยนะคะถึงแม้จะปฏิเสธ
ให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาขอให้การในชั้นศาลอย่างเดียวเนี่ย
ฝั่งพ่อแม่ของกลุ่มคนตายเองเขาก็บอกว่าเขาก็ใจชื้นขึ้นมาหน่อยหนึ่งเหมือนกันนะ
ที่รู้ว่าผู้ก่อเหตุเข้าไปอยู่ในมือของตำรวจแล้ว
คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็ไปพบกับ
พ่อของนายพงศ์หรือว่านายรัตนพงศ์นะคะ
ไปพูดคุยกันกับนายแมนจันปนวัยหกสิบสามปีที่วัดขันประชาสรรค์

พ่อบอกว่าลูกชายมีคดีเกี่ยวกับทรัพย์สี่คดี
ติดคุกไปสิบสี่ปีเพิ่งจะออกมาเมื่อกุมภาพันธ์นี้เองค่ะ
ซึ่งตลอดระยะเวลาสี่เดือนกว่าที่อยู่ด้วยกันเนี่ย
พ่อพูดกับลูกตลอดเวลาเลยนะว่า
อย่าไปข้องเกี่ยวกับยาเสพติดอีกนะ

ไม่คิดเลยว่าสุดท้ายแล้วลูกจะต้องมาตายแบบนี้
พ่อเองก็ทำใจแล้วนะคะก็บอกว่า
ก็คงเป็นบุญเป็นกรรมแหละลูกชายเขาก็คงจะมีบุญแค่นี้
สำหรับเรื่องคดีความพอรู้ว่าผู้ต้องหามามอบตัว
พ่อก็ดีใจค่ะก็อยากให้เป็นเรื่องของกฎหมายให้ตำรวจจัดการ
ซึ่งศพของลูกชายพ่อบอกว่าจะทำพิธีชาปนกิจวันพรุ่งนี้นะคะ
พอนี่ก็รู้ลึก
ตายมันเป็นเรื่องธรรมดา กับผมเตอว่ารู้

ในระหว่างที่เดือนกับมาวันที่มาอยู่กับผมนี่
ก็ไม่เคยได้ยินข้าวเรื่องยาเสพติด
ทีมข่าวไปพูดคุยกับนายโชธดำสนิท
พ่อเองก็พูดทำนองเดียวกันนะคะว่า
ดีใจที่คนร้ายมามอบตัวครอบครัวก็อุ่นใจมากขึ้น
ก็หวังเชื่อในกระบวนการยุติธรรมนะคะ
ว่าจะสามารถเอาผิดกลุ่มคนนี้คนร้ายกลุ่มนี้ให้ได้
ซึ่งเมื่อช่วงกลางวันค่ะพ่อเล่าให้ฟังว่าแม่ของนายสันเนี่ย
ก็ไม่รู้ว่าเป็นความเชื่อตาฝาดหรืออะไรยังไงหรือเปล่า
แต่แม่บอกแม่เห็นแม่เห็นวิญญาณของลูก

ยังเดินวนเวียนอยู่ตรงจุดเกิดเหตุอยู่เลย
ยังไม่กลับบ้านแม่ก็ร้องไห้ใหญ่เลยค่ะ
ก็เลยมีการนิมนต์พระไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณกลับบ้านนะคะ
ซึ่งพ่อแม่ก็อุ่นใจขึ้นบอกว่าเชื่อว่าตอนนี้
ลูกก็คงกลับมาที่บ้านกันแล้ว
คือมาไม่กว้างกับตอนขังวันเนี่ยแต่ว่า
เบื้องต้นสำหรับผู้ต้องหาสามคนที่มามอบตัวนะคะ

จังหวัดพัทธลุงฝากขังวันพรุ่งนี้
และจะมีการคัดค้านการประกันตัวด้วย
เพราะถือว่าคดีนี้อุกอาจมาก
แล้วก็โหดเยี่ยมมากสำหรับในแง่ของพฤติกรรมนะคะ นะคะ